อีกเหตุหนึ่งค่ะรักมากก็หึงมากรักมากก็ห่วงมาก
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องผัวเมียที่ผัวเนี่ยหึงเมีย
เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาชวนผัวเมียคู่นี้ไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน
ปรากฏว่าฝั่งผัวเนี่ยก็เห็นว่าเมียไปกินมีนั่งสังสรรค์ปาร์ตี้กินเหล้ากับเจ้าของบ้าน
แล้วก็เห็นภาพบาดตาบาดใจคุณผู้ชมจับมือกันบ้างสนิทสนมกันบ้าง
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยด้วยความที่ผัวหึงไงเลยเอามีดเนี่ยแทงไปที่เมียค่ะ
เมียเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ตำรวจสภเมืองยโสธรก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์
ที่สามีใช้อาวุธมีดแทงภรรยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่ห้าตำบลขั้นใดใหญ่ที่อำเภอเมืองยะโสธร
ไปเจอคราบเลือดนะคุณผู้ชมอยู่ที่แคร่หน้าบ้านจุดหนึ่ง
แล้วก็ไปเจอคราบเลือดอยู่ที่ริมรั้วอีกจุดหนึ่ง
คนเจ็บเนี่ยคือนางสาวอนันตพรจอมหงอายุสี่สิบหกปี
พอกู้ภัยไปถึงรีบส่งคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลยะโสธรก่อน
แล้วในที่เกิดเหตุก็เจอมือแทง
มือแทงนี่คือนายอำพลแก้วมาคูณอายุสี่สิบห้าปี
เป็นสามีของคนเจ็บค่ะ
ตอนไปถึงเนี่ยนะนายอำพลเนี่ยยังมึนยังเมาอยู่เลย
ไม่ได้หนีไปไหนหรอกก็รอมอบตัวกับตำรวจนะคะ
เจออาวุธมีดที่เป็นของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย
ซึ่งเขาก็รับสารภาพนะว่าผมนี่แหละลงมือแทงเมียผมเอง
เพราะว่าผมทนเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่ไหว
ซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าผมกับภรรยา
มีอาชีพรับซื้อไม้ยางนาจากชาวบ้าน

ก่อนหน้านี้ผัวเมียก็เดินทางไปไปตระเวนรับซื้อไม้ยางนา
ในพื้นที่ยะโสธรแล้วก็ไปเจอเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ชายเนี่ย
เขาเป็นช่างเลื่อยไม้ทีนี้ก็มีการชวนไง
มาพักอยู่ด้วยกันไหมล่ะเพราะว่าช่างเลื่อยไม้คนนี้
เขาก็อาศัยอยู่คนเดียวทีนี้สองสามีภรรยาก็เลยมาอยู่ด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูเราจำลองกราฟิกเหตุการณ์

วันที่เกิดเหตุเนี่ย ตัวสามีก็นั่งกินข้าวดื่มเหล้า
อยู่กับภรรยาอยู่กับเจ้าของบ้านอยู่กับเพื่อนคนงานด้วยกันเนี่ย
อยู่กันหลายคนเลยปรากฏว่าสามีเนี่ย
เขาทำทีว่าเดี๋ยวกลับไปนอนก่อนนะ

ดูอยู่ในมุมมืดคือซุ่มดูพฤติกรรม
เพราะว่าระแคะระคายไงว่าเอ๊ะเมียเรากับเจ้าของเนี่ย
เขาจะมีอะไรที่มันดูแบบมันเกินเลยกันไหม
ตอนที่นั่งดื่มเหล้าเนี่ยนะพอเพื่อนคนงานกลับไป
เหลือแค่ภรรยากับเจ้าของบ้าน
คือก็ไปเห็นภาพบาดตาบาดใจไปอีก
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาคุยกันดูกระจุ้งกระจิ้ง
สนิทสนมเกินหน้าเกินตาจับไม้จับมือเท่านั้นแหละ
ฝ่ายสามีออกมาเลยค่ะทนไม่ไหวเอามีดปลายแหลมมา
แล้วก็แทงไปที่ท้องภรรยาทีนึง
หลังจากนั้นภรรยาเจ็บแล้วไงพยายามหนีตายไปที่หน้าบ้าน
สามีก็วิ่งตามไปแล้วก็แทงไปที่ท้องภรรยาอีกหนึ่งรอบ
เพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์ก็ต้องเข้าห้ามสิคะ
แล้วก็นำตัวภรรยาเนี่ยส่งโรงพยาบาลนะคะ กลับขึ้นผมก็บ่เอา เขาเคยถึงนอกใจจังซี่บ่ บ่เคย บ่ เคยครับถือคือนึงแต่ผมให้อภัยมาแล้วแล้วก็เฮ็ดกับว่าน่าสิเฮ็ดกับคนที่เฮาอ่อนในสำนาบ่ได้ว่าอันนี้คนทุกที่เห็นกันกินข้าวเห็นกันอยู่เสมอ มาเฮ็ดให้เฮาเห็นเฮาเป็นของเขาให้เฮาแบบ โอเค
นี่ไงสามีก็บอกว่าผมโดนสวมเขาผมโดนสวมเขา
ทีนี้พอหลังจากสอบปากคำแล้ว
ก็ต้องคุมตัวสามีคือนายอำพลไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ส่วนอาการของภรรยาก็คือนางสาวอนันตพร
ตอนนี้ทีมข่าวของเราเช็คไป
ล่าสุดที่โดนแทงที่ท้องสองแผลอาการปลอดภัยแล้วนะคะ